คุณผู้ชมคะวันนี้หมอปลามาในอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น
ทำไมฮะ คือปกติเนี่ยเวลาไปลงพื้นที่ไปล่าท้าผีไปดูวิญญาณอะไรต่าง
นาเนี่ยไม่เคยกลัวอะไร เข้มแข็งแข่งขันตลอด ครับ
แต่วันนี้น้ำตาร่วงเป็นแถบเลยนะคะถึงกับต้องไปร้องไห้
ซบตักสองพศวัดสร้อยทองค่ะให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อน

ก่อนผมตัวคนเดียวใช่ไหมตอนนี้ผมมีครอบครัวไง
แล้วผมก็ยังมีหลวงพี่ทั้งสองรูปให้คำปรึกษาเนี่ย

ถึงแม้ว่าตัวผมบางครั้งอาจจะมองเข้มแข็งและแข็งแรง
แต่ข้างในไม่มีใครรู้ไงพี่ว่ามันเป็นยังไง ก่อนจะกำชิ้นเนี่ยก็ทิชชู่ก่อนเลย โอ้ยเนาะ ตรงนี้ เรามองตาพี่หมอปลาตั้งแต่ไปออกรายการแล้วล่ะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เห็นน้ำตา ไม่เคยดีกว่า ครับ ไม่เคยไม่เคย
เคยเห็นนะ แต่ว่า แต่ว่าวันนี้ก็มีคนถามผมนะฮะ

พูดก็พูดมาจากความจริงหรือข้อที่จริงที่มันเกิด
นี่ค่ะพี่อุ๋ยเคยเห็นภาพหมอปลาแบบนี้ไหมคะ

ขังใช่ไหมฮะ เนี่ย
สงฆ์สองรูปที่ค่อนข้างสนิทไว้ใจแล้วก็มักจะมาขอคำปรึกษาบ่อย
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า
จากการที่หมอปลาไปช่วยเหลือผู้บำบัดยาเสพติด
ออกจากศูนย์บำบัดวัดท่าผู้ราชบำรุงที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ที่เราก็เล่าเรื่องนี้มาสองสามวันแล้วเหมือนกันเนาะ
จากประเด็นที่ว่าความเป็นอยู่ที่มันไม่ถูกสุขลักษณะเลย
อาหารการกินต่างแถมยังมีประเด็นเรื่องของ
ขบวนการเรียกรับเงินผู้บำบัดว่ามีตำรวจมีส่วนมาเกี่ยวข้องอีก
จากการที่ลงไปช่วยเหลือในเรื่องนั้นเนี่ย
ทำให้หนึ่งหมอปลาถูกวิภาควิจารณ์เยอะ
คนก็เหมือนกับว่าสงสัยกังขาต่อว่า
สองถูกฟ้องวันนี้ตำรวจฟ้อง
คือหมอปลาเนี่ยมีแม่กับลูกคู่หนึ่งที่ลูกเข้ามาบำบัด

แล้วทีนี้หมอปลาก็เลยบอกว่าเนี่ยคนคนนี้เขาอยู่ที่ร้อยเอ็ด
แล้วถูกส่งมาโดยมีตำรวจที่ร้อยเอ็ดเนี่ย
เหมือนกับเป็นในหน้าคอยส่งผู้บำบัดมาที่วัดแห่งนี้
บำบัดแห่งนี้เพราะว่ามันจะมีการเสียเงินเสียทอง

สองช่วงที่ไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
หมอปลาเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็เหมือนกับ
ก็พูดตรงก็คือด่า ด่าวัดด่าพระ
แม้หมอปลาจะบอกว่าคือพระที่ทำหน้าที่ตรงศูนย์บำบัดตรงนี้
หรือว่าวัดตรงนี้ไม่ได้เหมารวมทั้งประเทศ
แต่พระรูปอื่นที่อยู่ที่อื่นท่านก็ไม่ค่อยสบายใจ

แล้วเมื่อวานตำรวจก็บอกจะฟ้องกลับแล้วนะ

เนี่ยวันนี้หมอปลาก็เลยโอ้โหนี่ไปหาพระเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมาคือมาขอกำลังใจแล้วก็เหมือนแบบบอกว่าท้อ

ก็อย่างที่เห็นคลิปนะคะพระมหาสมปองก็ลูบหัวให้กำลังใจเนาะ
ส่วนพระมหาภัยวันก็ตบบ่าให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหมอปลาเองก็มีการพูดคุยกันกับทางทนาย
แล้วก็ภรรยาด้วยคือจริงก่อนที่จะมาหาหลวงพี่เนี่ยนะ
ก็คือเอาทนายไปเหมือนกับว่าไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว

ซึ่งสิ่งที่หมอปลาบอกว่าทำให้เขาอัดอั้นตันใจจนต้องร้องไห้

เพราะมีผู้บำบัดยาเสพติดที่หมอปลาเป็นคนไปช่วยออกมา
ไปนั่งอยู่ข้างเดียวอยู่ฝั่งเดียวกันกับตำรวจที่จะฟ้องหมอปลาไง

เขานะทำงานมายี่สิบปีคอยช่วยเหลือคนมาตลอด
ความตั้งใจอยากจะช่วยก็มีไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน

และทนายภัยศาลเนี่ย ผมคิดว่า ผมต้องปรึกษา

นักข่าวทุกช่องก็รู้ว่าเราไม่เคยเรียกรับผลประโยชน์
คือพอมันทำไปแล้วมันเกิดเอฟเฟคกว่านี้มาเนี่ย
แทนที่เขาจะตรวจสอบกันเองเนี่ยแต่เขามากลับตรวจสอบผมอะ
ถึงแม้คดีนี้มันจะไม่ใหญ่หรอก
แต่มันเสียความรู้สึกมันเสียความตั้งใจ
และที่สำคัญผมเอาเวลาตรงนั้น
ไปช่วยเหลือคนของผมดีดีฟ้าไงพี่
นี่ค่ะก็เหมือนกับระบายความอัดอั้นตันใจ
ให้กับทั้งนักข่าวแล้วก็ทั้งพระมหาภัยวัน

ซึ่งพระทั้งสองรูปก็ให้กำลังใจหมอปลา

อย่าท้อให้เข้มแข็งนะคะลองไปฟังกันหน่อยค่ะ
คำที่ได้ยินบ่อยแหละทำก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่า
เลือกทำดีกว่าขณะที่โดนด่ามีอะไรให้ทำ ใช่
โดนด่าก็ยังทนได้อันนี้จะโดนฟ้อง
ก็เลยน้องนี่แหละก็มันจุกมันผิดหวังแล้วเนอะ

แกไม่ใช่ว่าเหมารวมที่ไหนฮะแกไม่ได้เหมารวมนี่

ก็พูดพระที่ทำความผิดนี่พระไม่ทำความผิดไปเดือดร้อนทำไม
แต่พูดถึงวัดก็พูดถึงวัดที่ทำความผิดนี่

แต่ก็ไม่ใช่วัดที่ทำความผิดไปเดือดร้อนทำไม
คือพี่หมอปลาเนี่ยข้อจะแบบว่าเป็นทั้งข้อดีข้อเสียคือ
เป็นคนจริงใจช่วยก็คือช่วยไม่ได้สนใจ
แล้วไม่สนใจกระแสสังคมไม่ได้สนใจว่าคนในสังคมจะมองว่ายังไง

ไม่ต้องพูดถึงก็คงจะรู้กันอยู่ก็คือ

ช่วยบางทีไปช่วยแล้วโดนด่าก็ยังไป
ไปพูดให้ไปอะไรให้เพราะเราจริงใจกับใครก็คือจริงใจ

ทีนี้หมอปลาถึงขั้นบอกว่าอาจจะหยุดช่วยเหลือคนอะไรเนี่ยนะ
ล่าสุดเนี่ยหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวยังไงปรึกษา
ภรรยาคือคุณน้ำฟ้าอีกทีหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
ปรึกษาครอบครัวก่อนนะแต่ยอมรับ
ว่าตอนนี้อาจจะโดนกลั่นแกล้งจากคนที่มีอำนาจนี่นะฮะ นี่ต้องไปหาพระก่อนเลยวันนี้ นะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะมาที่วัดสร้อยทองเนี่ย ค่ะ
ทางหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลนะครับ
ที่ไปดูเรื่องของศูนย์บำบัดวัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรีด้วยกัน
วันนี้เอาหลักฐานไปยื่นให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบรามนะ
หลังจากเคยมายื่นพร้อมกับผู้ที่บำบัดที่ศูนย์ลักษณะ
มาแจ้งความขอให้กองปราบเนี่ยไปตรวจสอบเรื่องการค้ามนุษย์
ว่าจะเข้าข่ายหรือเปล่าศูนย์นี้เพราะว่าไปรับเงินรับทอง
มีคนส่งคนต่อหรือว่าส่งเคสมาให้ ค่ะ
นายภัยศาลบอกว่าหลักฐานที่เอามามอบให้พนักงานสอบสวนในวันนี้นะครับ
เป็นสลิปการโอนเงินของผู้ปกครองผู้บำบัดยาเสพติดคนหนึ่ง
โอนให้กับตำรวจคนหนึ่งที่เรียกเก็บเงิน
กับการพาลูกชายไปบำบัดที่วัดท่าผู้ราชบำรุง
ตอนนั้นเนี่ยผู้ปกครองกับผู้บำบัดเขาไม่ได้ยินยอม
แต่ถูกหลอกว่าต้องพาไปบำบัดไปรักษา
ทั้งที่บางคนก็ไม่ได้ติดยาเสพติด
ยืนยันว่าสิ่งที่ออกมาเปิดโปรงเป็นความจริง

ก็คงจะต้องต่อสู้กันทางกระบวนการทางกฎหมายกันต่อไป
ก็ตามคำบอกเล่านะครับ

มีหลักฐานนะครับสลิปเงินนะครับที่โอนเข้าไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ซึ่งเรามีหลักฐานอย่างแน่นอนนะครับไม่มีการกล่าวหาใดที่เป็นการทำให้ผู้ใด
ผู้อื่นผู้ใดเสียหายนะครับตามพยานข้อที่จริงแล้วก็ตัวผู้เสียหายเองนะครับ
และทั้งผู้ปกครองยืนยันนะครับว่ามีการโอนเงินให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง
ซึ่งตรงนี้เราเราเช็คมาแล้วว่าก็เป็นตำรวจจริงๆนะครับฉะนั้นเสร็จจะเป็นกระบวนการหรือไม่เกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ก็จะ พิสูจน์กันให้เห็นนะครับจะปรากฏกันให้เห็น
มีแม่ของผู้บำบัดนะฮะที่เขายืนยันนะครับเขาบอกลูกชายเขาไม่ได้ติดยา
แต่มีอาการลักษณะทางจิตนะก็ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจคนหนึ่ง
ศดาบตำรวจ แล้วก็จะพาลูกไปรักษาที่วัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรี
บอกว่ามีหมอคอยดูแลนะครั้งแรกสิบเอ็ดกันยายนหกสี่ที่ผ่านมานี่แหละ
บอกว่าต้องเสียเงินเขาก็โอนเงินไปให้สามหมื่นบาท
ครั้งที่สอง สิบสี่กันยายนบอกว่าต้องเสียเงินอีกก็โอนไปให้อีก สามหมื่นห้าพัน บาท
รวมเป็นหกหมื่นห้าพันบาท
ตำรวจคนนี้บอกว่าเป็นค่าดำเนินการของตำรวจและค่าใช้จ่ายของทางวัด
เราก็บอกข้อมูลไปแล้วว่าน้องเป็นผู้ป่วยบำบัดทางจิต

แล้วเขาก็บอกว่าถ้าพวกผมไม่ดำเนินการ

พวกคุณก็ไม่สามารถนำน้องเขาไปรักษาบำบัดได้อยู่ดี
แม่ก็เลยต้องยินยอมแล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาไม่ชัดเจน
อย่างที่เป็นข่าวแม่ก็เลยต้องยอม
เพราะว่าแม่เองก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลน้องเขา

คือเขาบอกที่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการค่าดำเนินการอะไรครับแม่
ดำเนินการเจ้าหน้าที่ สี่หมื่นห้าพัน
ค่าดำเนินการทางวัดนะหมื่นสอง
แล้วค่าค่าอื่นๆอีกอะมีหลายหลาย รวมทั้งหมดก็หกหมื่นห้า
คือแม่ของผู้บำบัดคนนี้บอกว่า
พอวัดนี้เป็นข่าวดังขึ้นมา

ดาบตำรวจคนนี้ได้ติดต่อมาบอกจะคืนเงินให้
นี่ฮะคาดว่าอาจจะกลัวโดนหางเลขอะไรไปด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องไปดูกันต่อไปว่าทางผู้บำบัดเอง
เขามีหลักฐานแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะมีการฟ้องกันระหว่างสองฝ่ายนะ

ล่าสุดศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดวัดท่าผู้ราชบำรุงที่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกสั่งปิดแล้วนะฮะ อธิบดีกรมการแพทย์ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มีคำสั่งให้ปิดศูนย์นี้แล้วนะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของการขอจัดตั้งสถานพยาบาลตามพรบยาเสพติด
เพราะฉะนั้นปิดแล้วนะฮะถ้าจะเปิดก็ต้องยื่นขออนุญาตใหม่
เพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยตอนที่ขอเปิดครั้งแรกเลยเนี่ยคือมีจำนวนผู้บำบัดห้าสิบคน
อยู่ไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยก่อนจะถูกสั่งปิดมีถึงสองร้อยกว่าคนแล้วอยู่กันอย่างแออัดมาก ใช่ค่ะ